คุณผู้ชมฮะอีกเหตุการณ์หนึ่งที่ระยองอันนี้เป็นเต็นต์พักคนงาน
คนงานเนี่ยข้างหลังนี่นะเกือบดับหมู่เขาก็นอนพักนอนเล่นมือถืออะไรกันไป
ฟ้าผ่าเปรี้ยงลงมากลางวงมีคนเจ็บด้วยครับ ค่ะ
เหตุเกิดบ่ายสามโมงเมื่อวานนี้คุณผู้ชมที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นเต็นท์คนงานตัดไม้
มันจะอยู่ติดกันสี่หลังกลางสวนยางในพื้นที่บ้านเขาลอยหมู่ห้าตะบนชากบก
อำเภอบ้านค่ายที่ระยองครับกู้ภัยเนี่ยไปช่วยเหลือคนงานที่บาดเจ็บ
โดนฟ้าผ่าไปหกคนเป็นผู้ใหญ่สี่เด็กสองครับ
ก็นำตัวส่งโรงพยาบาลบ้านค่ายแต่โล่งอกคุณผู้ชมฮะ

เต็นต์นะคุณผู้ชมพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรบ้างล่ะ
พัดลมเครื่องเสียงนี่กระจัดกระจายแบบนี้เลยฮะ
ปลั๊กไฟก็ไหม้จนดำจากแรงฟ้าผ่าครับ

โอ้นี่พัดลมก็เหมือนจะดูไม่ไหม้เกรียมอยู่

พบว่าสายไฟของเต็นต์ทั้งสี่หลังเนี่ยมันพ่วงต่อกันถึงทั้งหมดเลยนะ

นายอินอายุสามสิบเจ็ดปี
เสื้อยืดสีส้มครับเดี๋ยวคุณผู้ชมจะเห็นนะ
เขาเนี่ยบอกว่าทั้งตัวเขาทั้งคนเจ็บเป็นชาวกัมพูชาครับ
ก็มารับจ้างตัดไม้ได้ประมาณสองสัปดาห์แล้ว

พวกเขาก็ตั้งเต็นต์อยู่ด้วยกันสี่หลังนี่แหละตอนเกิดเหตุครับมีฝนตกลงมา
กลุ่มผู้บาดเจ็บเนี่ยไปนอนเล่นมือถืออยู่ในเต็นท์ที่สามแล้วก็เต็นท์ที่สี่
จู่มีเสียงฟ้าผ่าเปรี้ยงลงมาดังสนั่นหวั่นไหวเลย

สักพักหนึ่งควันลอยขึ้นมาจากในเต็นต์ครับ

นายอินเนี่ยก็รีบไปดูพบว่าทั้งหกคนโดนฟ้าผ่า
แล้วในนั้นมีลูกเขาเองด้วยนะ

มีลูกเขาเองหนึ่งคนนี่มือถือก็ยังชาร์จกันอยู่เลยครับ

โอ้โหเขาก็ต้องรีบขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่เลยแล้วก็
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลกันไปนะครับ
แต่อย่างที่บอกไปคืออาการปลอดภัยทั้งหมดแล้วนะ อย่าชะล่าใจนะฮะ